พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ไปดูเหตุการณ์ที่ตำรวจยศร้อยตำรวจโท
ซึ่งเป็นตำรวจในสังกัดตำรวจตระเวนชายแดนค่ะ
ก่อเหตุใช้อาวุธปืนตบหน้าแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
นักศึกษาปริญญาโทชั้นปีที่หนึ่ง
มหาวิทยาลัยแม่โจ้จนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ล่าสุดเดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้ว
แล้วก็ยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาด้วย
พันธุ์ตำรวจเอกปรีชาหวังปรีชา
ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสาม อำเภอสันทราย

พาตัวร้อยตำรวจโทอาริทัศน์ขันไข
อายุยี่สิบเก้าปีผู้บังคับหมวดกองร้อย
ค่ายสมเด็จพระบรมราชชนนานี
เข้ามอบตัวกับตำรวจภูทรแม่โจ้
หลังจากที่ก่อเหตุใช้อาวุธปืน
ตบหน้าแล้วก็ทำร้ายร่างกายนายพานุพงศ์อุฤทธิ์
อายุ ยี่สิบห้า ปีนักศึกษาปริญญาโทชั้นปีที่หนึ่ง

จนกรามหักแล้วก็อาการสาหัส
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
บริเวณลานจอดรถหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง
โดยร้อยตำรวจโทคนนี้นะคะ

เพราะว่าผู้ก่อเหตุยิงปืนขึ้นฟ้าข่มขู่
แล้วก็ยังสายปืนไปมา

โดยมีเพื่อนผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนห้าคนอยู่ในเหตุการณ์ให้การ
กับตำรวจบอกว่าขณะออกมาจากร้านพบผู้ก่อเหตุขับรถยนต์มาจอดในลักษณะเมาสุรา
พร้อมกับตะโกนถามว่ามองหน้าทำไมก่อนจะก่อเหตุดังกล่าวแล้วก็ขับรถหลบหนีไป
ร้อยตำรวจโทอาริทัศน์ขันไขถูกนำตัวเข้าสอบปากคำร่วมกว่าหนึ่งชั่วโมง
พร้อมถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
พกอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรแล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะ
ซึ่งร้อยตำรวจโทอาริทัศน์ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ ส่วนนายพานุพงศ์ผู้บาดเจ็บขณะนี้ออกจากห้อง ไอ ซี ยู ของโรงพยาบาลลานนามาอยู่ห้องพักฟื้นปกติแล้ว แล้วก็ยังอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด โดยทางญาติยืนยันว่า